เกิดไฟไหม้อีกแล้วฮะไฟไหม้เสาไฟ
คุณผู้ชมไม่ได้เสาเดียวด้วยนะ
หลายเสาติดติดกันจนชาวบ้านเขาหวาดภาวะ
คุณดูสิ เห็นภาพนี้คุณตกใจไหม อุ้ย
คือมองแวบนึกว่าไฟไฟเสาไฟ

ใช่แต่พอมองใกล้อุ๊ยทำไมมันมีหยดลงมาด้วย
หรือที่นี่เขาใช้วิธีใหม่ไฟสองทางเป็นแบบไฟจริง
จริงไงคุณ ไม่ใช่ละมั้งคุณสืบสกุล
คือถ้าไหม้เสาเดียวก็น่าตกใจแล้วนะ

แต่เนี่ยโอ้โหหลายเสาเลย
ไฟไหม้แบบนี้อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่

สายสื่อสารแล้วมันจะลามไปถึงบ้านเรือนประชาชน
นี่แหละฮะนี่ฮะไฟไหม้เสาไฟ
ตันนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นอกจากเปลวเพลิงที่โหมลุกไหม้แล้ว
ยังมีเสียงดังคล้ายระเบิดสี่ครั้ง
ชาวบ้านบอกตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม

แล้วก็ลูกค้าที่มานั่งทานอาหารในร้านอาหารแถวนี้นะครับ
ตระหนกตกใจวิ่งมาดูเหตุการณ์
รีบย้ายรถจอดที่จอดใกล้เสาไฟเนี่ย
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยดับไฟหน่อย
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มานะครับ
พร้อมกับรถฉีดน้ำดับไฟ
พร้อมกับปิดถนนบริเวณจุดเกิดเหตุไว้ก่อน
ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยมีสายไฟฟ้าสายสื่อสารที่ถูกไฟไหม้เนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องมือตัดสายไฟฟ้า

เข้าข้างทางป้องกันอันตรายต่อผู้สัญจรไปมานะครับ

ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดัง สามสี่ ครั้งเลย
และอยู่ก็เกิดไฟลุกไหม้ที่เสาไฟฟ้า

ข้ามมาฝั่งของอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะฮะ
ตอนนั้นฝนก็ตกลงมาด้วย
แต่ฝนไม่สามารถดับไฟได้
จากนั้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ได้เข้ามาซ่อมแซมนานเกือบสองชั่วโมง
จึงสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ประชาชน

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาเก็บสายสื่อสารที่ถูกไฟไหม้

การตรวจสอบหาสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไปนะคุณนะ
อันตราย นะฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ